ผู้ชมครับไปดูงานนี้หน่อยต้องบอกว่างานใหญ่จริงนะฮะ
คนใหญ่คนโตเนี่ยครับพื้นที่นะครับที่ปฐุมธานีนะครับ
เพราะว่ามีอดีตนายกอบตจะบวชหลานชาย

ก็ต้องให้สมเกียจสมศักดิ์ศรีหน่อย
มหรสบเฉลิมฉลองห้าวันห้าคืน
มาเต้นโชว์นะฮะเครื่องเสียงแสงสีเสียงเนี่ยกระหึ่มอลังการเลยครับ
มาเป็นร้อยนะฮะนี่คือเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
นี่ฮะมาโชว์ตัวในงานนี้นะฮะงานบวชนะครับทุกผู้ชมครับ
ทั้งหมดเนี่ยร้อยกว่าคนไม่นับรวมรถเครื่องเสียงอีกเป็นร้อยคันนะครับ

หรือว่าเสียงโอ้โหนี่แบบดังกระหึ่มเลยนะครับ
ตรงนี้คือจุดลานบ่อดินนะครับที่อำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปฐุมธานีนะฮะ
ลานบ่อดินดีอร่อยนะครับนี่คืองานมหรสบฉลองบวชนะฮะ
ของหลานชายของอดีตนายกอบตคูขวาง และกำนันวันดีขาวขำ
อดีตกำนันคนดังในพื้นที่นะฮะ
ซึ่งก็เป็นหลานชายนี่คือนายภาคภูมิขาวขำนะครับส่วนอดีตนายกอบตคูขวาง
ชื่อนายมณัฐขาวขำนะครับอดีตกำนันชื่อนางวันดีขาวขำนะฮะ
ซึ่งก็เป็นหลานปู่หลานย่ากันค่ะนี่เขาบอกดีใจมากที่ว่าหลานชายจะบวชนะครับ
รอมานานหลายปี พอหลานตัดสินใจจะบวชเนี่ยจัดงานฉลองใหญ่เลยนะฮะ
ฉลองนาคเนี่ยคืนแรกก็คือเมื่อคืน
โคโยตี้เป็นร้อยชีวิตค่ะคืนนี้คืนที่สอง
นักร้องลูกทุ่งชื่อดังคืนที่สี่จะมีคอนเสิร์ตของ
จ๊ะนงพนีและแซคชุมแพร และปิดท้ายด้วยคืนสุดท้ายคืนที่ห้า ค่ะ
ลิเกของคณะกุ้งสุธิราชค่ะถามคุณย่าของพ่อนาค
ว่าค่าใช้จ่ายคืนละเท่าไหร่เนี่ยแสงสีเสียงทั้งหมด
นี่จ้างมาทั้งหมดเนี่ยตกแล้วคืนละประมาณสองแสนนะฮะ
จัดงานบวชให้หลานชายห้าคืน แสงสีเสียงบนเวทีนี่ ก็คูณไป
ปลาเข้าไปล้านหนึ่งแล้ว แต่หลายคนบอกก็ไม่เป็นไรหรอก
ก็ ญาติผู้ใหญ่ของคนที่เขาบวชเขามีสตางค์ นึกว่างานประจำปีของจังหวัด
จัดใหญ่จริง มีฐานะเขาก็จัดได้ แต่บางคนก็ แอบคิดว่าเอ๊ะสิ้นเปลืองเกินไปหรือเปล่า
บ้างก็บอกว่าไม่เป็นไรเงินเขานี่เขามีสตังค์เขาจะจัดเขาสบายใจแบบนี้